มิสแกรนด์ยิ่งเท่ากับดราม่าหนัก

เขาไม่แค่ไม่อยากจะดูดวงแค่นั้น

ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรและเหมาะสม ครับ

สำหรับเลือกได้แค่สามคนในเจ็ดสิบเจ็ดคน

จะได้มานั่งดูตัวต่อตัวออกอากาศเลย

แป๊บเดียวพอประกาศไปปั๊บ
คนโหวตน้องเขาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลย

ก่อนเข้ารายการประมาณครึ่งชั่วโมง

และอีกสองคนคือภูเก็ตกับเลย
น้องเขามานั่งแล้วแบบหน้าตาเขาไม่สบายใจ

เห็นนั่งรอไม่สบายใจหนักมาก ครับ

พอเราก็เลยบอกกระซิบให้ลูกน้อง

ถามเขาตรงๆว่าไม่สบายใจเรื่องอะไรหรือเปล่า

ให้ทุกคนไปสู่จุดเป้าหมาย

คุณมาที่นี่คุณต้องการหา

เพราะฉะนั้นคุณมาที่นี่คุณต้องการมงกุฎใหญ่สุด
ในการเป็นใบเบิกเบิกงาน
เพื่อจะได้มีฐานะมีความมั่นคงมีชื่อเสียง

มันต้องอยู่ด้วยกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเออบางที
การเราก็ต้องลดทอนลงไปบ้างอะไรเงี้ยเออ
แล้วก็แล้วแล้วสุดท้ายผมก็ให้เขาเลือก
ผมให้เขาเลือกลองไปดูเทป

เขาบอกว่าเขาเรียกคนอื่นมาแทน

การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าออกอากาศอยู่

เราจะไม่ให้คุณทำอะไรที่เกิน
กว่าขอบเขตที่คุณจะต้องทำ

เขาขอคุยกับคนทางบ้านหน่อยได้ไหม อา

ผมไม่ได้พูดถึงความแตกต่างทางด้าน ศาสนา ค่ะ

ประกวดเวทีเก่าน้องเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ
แล้วน้องก็มีทำวีร็อกทำคลิป
ก็มีไหว้พระแถวเนี่ยวัดสุทัศน์วัดไหนผมจำไม่ได้
ผมไม่เคยรู้เลยว่าน้องเป็นคริสต์
ให้ตายเถอะผมไม่รู้เลยเพราะผมรู้เรื่องราวของน้องที่ส่งวิดีโอส่งทุกอย่างมา

ผมก็เลยมามาตกใจผมนึกว่าแบบเอ๊ะหรือยังไงหรือเขาเปลี่ยน
จนถึงวันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่
แต่เอฟเฟกต์หลังจากนั้นตอนแรกทุกคนนึก ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเซตนะครับพี่ณวัฒน์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ดราม่าเพื่อให้มันมีกระแสเพื่อให้หล่อ เลี้ยงมิสแกรนด์ อืม
เหมือนอย่างที่ผ่านมาทุกคนอาจจะคิดแบบนั้น

แต่เพียงแต่ว่าวันสุดท้ายก่อนตัดสิน
เขาส่งข้อความมาว่าเขาไม่พร้อมที่จะรับตำแหน่ง

จะควบคุม โครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องผู้เข้าประกวด โอ้โห

ซึ่งผมว่าดีนะ เราให้เขา

ทำให้เราแบบสมมุติถ้าเราให้เขาไปแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งทะเลาะกันอีก

มันไม่เชิงทะเลาะมันแบบความเห็นไม่ตรงกัน

ผมมองหาผู้หญิงที่พร้อมจะทำงานในทุกรูปแบบ
เราจะเว้นวักไปมาอะไรไม่ได้

ผมถึงขนาดต้องอธิบายว่าเออมันก็แค่การทำงาน

ชีวิตส่วนตัวก็คือชีวิตส่วนตัว

แต่เมื่อเราถึง field ในการทำงาน
การทำงานมันคือหน้าที่
ถ้าเกิดสมมุติเราต้องเข้าใจคำว่าหน้าที่
แล้วเราเข้าใจคำว่ากาละและเทศะ
ทุกอย่างมันก็จะผ่อนปลนไปด้วยกันได้

ปีหน้ามาประกวดอีกได้ไหมลงอีกได้ไหม

ผมว่ามาประกวดได้ไหม
ว่าไม่น่าที่จะได้แล้วนะฮะด้วยอายุด้วย

เราต้องเข้าใจว่าเขาต้องการอะไร

ความต้องการมันไม่ตรงกัน ไม่ตรงกัน

แล้วก็ความยืดหยุ่นมันไม่มันไม่ไปด้วยกันได้

แล้วเป็นครั้งแรกที่ทำทำนางงามแล้ว

แต่เป็นเรื่องทุกข์มากที่สุดขณะอยู่ในกอง
คือไม่ได้ไม่ถึงไม่ได้ถึงขนาดผิดหวังมากมาย
แต่มีความรู้สึกว่าตั้งความหวังไว้

เคยมองเขาว่าเขาอะ

เขาน่าจะเป็น น่าจะเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพ

ใช่อยากให้ เขาเป็นรัฐมนตรีช่วย มีความหวัง เหรอ

ได้แต่ผมก็แบบต้องต้องพยายามอธิบาย

ว่า คนไทยอะ

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเลี่ยงได้หรือเปล่า อืม
เช่นการ การที่จะต้องเข้าไปทำงานในรัฐสภา
มันต้องดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา
เป็นห่วงเขามากกว่าโกรธถูกไหมที่พูดเนี่ย
คือจินตนาการว่าเขาต้องเป็นนักการเมือง

เคยมีคนพยายามใช้เส้นผ่านมาทางผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

ต่อให้สลิมกลับชาติเปลี่ยนใจ

บอกนักการเมืองหลายคนที่สนิทกัน
ไปเอาสลิมกลับใจเข้ามาอยู่ในพรรค